เรื่องของในเอ็ม ที่ฆ่าลูกเนี่ยดูด้านหลังสิ โอ้

นางสาวเจษดาเนี่ยเมียคนที่สามของนายเอ็ม
แล้วแน่นอนค่ะต้องเข้าไปอยู่ในห้องขัง
ใครที่ไม่ได้ดูข่าวเมื่อวานอาจจะเอ๊ะมันมีอะไรบ้าง
เรื่องนี้คดีนี้มันมีความคืบหน้าทุกวันจริง

บรรยากาศตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวออกมา

นักข่าวเนี่ยนะก็มาล้อมหน้าล้อม หลังเหมือนกันอ้อ
หลายคำถามที่ยิงไป

พี่เจนอยากบอกอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหมคะ

อยากฝากอะไรถึงลูกอีกคนนึงไหมคะเป็นห่วงไหมพี่
บอกปะ เมื่อวานจุดจุดธูปบอกได้คุยอะไรกับลูกปะครับ คุณเจนอยาก

พี่ไม่ได้โดนบังคับให้ทำใช่ไหมคะ

พี่เจนรักพี่เอ็มมากใช่ไหมคะถึงยอมทำทุกอย่างเนี่ย
ขอบคุณ
ขอน้ำ
รอบนี้เธอไม่ตอบคำถามค่ะคุณผู้ชมแล้วนี่แหละตั้งแต่นำตัวออกมาคือสายหน้าแล้วยกมือไหว้แบบนี้เนี่ยนะคะ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ตำรวจที่สนบางเขนก็คุมตัวนางสาวเจษดาเมียคนที่สามของนายเอ็มคุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะ
อาจจะได้ยินคุณเจนคะพี่เจนคะ กับนางสาวดาเนี่ยคนเดียวกันนะคุณผู้ชม
ก็เนี่ยเอาตัวออกจากห้องควบคุมนำตัวไปฝากขังสารอาญา
ซึ่งนางสาวดาเป็นผู้ต้องหาฐานความผิดร่วมกันกับนายส่องศักดิ์หรือว่านายเอ็ม
ทำร้ายร่างกายลูกชายสี่คนเสียชีวิตแล้วก็เอาศพไปทิ้งอำพรางในท้องที่สนบังซื่อ
แล้วก็สอนอสายไหมนี่ค่ะตอนที่คุมตัวมาขึ้นรถเนี่ย
นักข่าวถามถามนางสาวดาหลายประเด็นเลยแต่ว่านางสาวดาก็ไม่ตอบ
ยกมือไหว้เดินก้มหน้าสีหน้าสีตาเศร้ามีบางช่วงที่สายหัว
ไม่ได้ตอบคำถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยืนยันจุดทิ้งศพลูกไหม
รับความผิดทั้งห้าข้อหาไหมจำจุดที่ทิ้งได้ไหม
นี่ค่ะเธอนั่งก้มหน้าอย่างเดียวเลยหลังจากนั้นตำรวจก็พาตัวนางสาวดาเนี่ยออกไปฝากขัง
ในรถคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยจะเห็นมุมภาพว่าเนี่ยเห็นไหมคะ
มีผู้ต้องหาอีกคนนึงนั่งอยู่ด้วยขวามือนั่นนะคะ อันนั้นไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับคดีนี้นะคะเป็นผู้ต้องหาคดีอื่น
แต่ว่าต้องขึ้นรถคุมตัวไปฝากขังในคดีเดียวกัน
แล้วนางสาวดาเนี่ยนะถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา
ข้อหามีอะไรบ้างหนึ่งก็คือร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือว่าทำลายศพ
ช่วยผู้อื่นซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อไม่ให้ได้รับโทษหรือรับโทษน้อยลง
และข้อหาที่ห้าก็คือร่วมกันทำลายพยานหลักฐานเพื่อไม่ให้ได้รับโทษ อืม
ถามว่านางสาวดารับสารภาพทุกข้อหาไหมไม่ค่ะ
รับข้อหาเดียวคือร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ข้อหาที่สามเนี่ยนะคะแต่ปฏิเสธข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ ครับ
พูดถึงนางสาวดาหรือว่าเจษดาเนี่ยคุณผู้ชมฮะสถานะของเธอตอนนี้คือเป็นผู้ต้องหา
อีกหนึ่งสถานะที่ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้คือเป็นแม่ของลูก แม่ของลูกวัยสิบสองขวบคุณผู้ชมจำได้ไหม ค่ะ ใช่
ที่คุณกันจอมพลังบุกเข้าไป แล้วก็ไปช่วยเหลือน้องคนนี้ไว้ ใช่
เมื่อวานเนี่ยพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวนางสาวเจษฎาไป
มีจังหวะที่เธอขอได้ไหมขอวิดีโอคอลคุยกับลูกครั้งสุดท้ายได้ไหม
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ นางสาวดาก็ วิดีโอคอลคุยกับลูกสาววัยสิบสองขวบ
ซึ่งน้องคนนี้ก็เป็นลูกของนางสาวเจษดากับนายเอ็มนี่แหละ
แล้วก็โดนเอ็มทำร้ายร่างกายสุดท้ายคุณกันจอมพลังไปช่วยออกมา
เมื่อสิบกันยายนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ลูกสาววัยสิบสองปีคนนี้พักอยู่ที่บ้านพักเด็กของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคุณผู้ชม
โดยผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลอย่างพลตำรวจตรีธีรเดช
เผยว่าระหว่างคุมตัวนางสาวดาเนี่ย เธอร้องขอกับตำรวจชุดจับกลุ่มอยู่
สาม ข้อ สาม ข้อมีอะไรบ้างหนึ่ง ขอนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับลูก
คือให้ตำรวจเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยไปแวะเวียนไปดูแลลูกสาววัยสิบสองปีคนนี้ที่พมดูแลอยู่ให้ด้วยได้ไหม
และสุดท้ายก็คือภาพเมื่อสักครู่คุณผู้ชมคือขอวิดีโอคอลหาลูกสาวครับ
ตำรวจก็พิจารณาแล้วว่า คำขอทั้งสามเนี่ยไม่ได้กระทบกับรูปคดีก็เลยอนุญาตให้นางสาวดาได้วิดีโอคอลคุยกัน
แต่ก็ต้องผ่านเจ้าหน้าที่พมนะ นางสาวดาคุยกับลูกสาวอยู่สองนาทีเท่านั้นครับ
ระหว่างที่คุยกัน นางสาวดาเธอก็ยิ้มอย่างมีความสุข ที่ได้เห็นหน้าลูก แล้วก็บอกว่า ได้คุยกับลูกนะ
ก็ถามความเป็นมาเป็นไปความเป็นอยู่ของลูกด้วย แล้วลูกสาวตอบอย่างไรคุณผู้ชมไปฟังพร้อมกันครับ
ได้ไหมลูกก็หัวเราะมีความสุขมากตอนนี้เด็กอาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับร้องไห้ ร้องไห้แบบร้องไห้ดีใจ

คุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้เอาจริงนะที่ผ่านมาลูกของนางสาวดาเนี่ยมีห้าคนเป็นผู้ชายสี่คนเสียชีวิตไปละ
ต้องถูกคุมตัวเข้าเรือนจำนะคะ ครับแต่เรื่องของเอ็มเรื่องของนางสาวดายังไม่จบแค่นี้คุณผู้ชมฮะ ใช่ค่ะ